คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์
โพสต์ปลารูปร่างหน้าตาประหลาดแบบนี้
สรุปมันคือปลาอะไร

เฮ้ยประหลาด
จริงดูเหมือนมีตาสี่ตา

ดูไปก็น่ารักดูไปก็น่าแปลกตกใจ

มันก็คือปลาปลา
ปาเจราจาริยาโหนติ

เอาเหรอเอางี้ละกันฟังกันให้ดีนะ
เขามีชื่อมากมายหลายชื่อแหละ

มียากมากเดี๋ยวคุณลองฟังไปเรื่อยนะคุณชิสา
ปลานี้ชื่อหนึ่งเขาใช้ชื่อว่า

หรือว่าปลาบูเขือ

มันจะค่อนข้างอ่านยากหน่อย
แต่ผมจะอ่านออกให้เป็นเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษละกัน

อย่างเช่นปลาดอลลิง

ปลาดอลิง ปลาดอลิง ปลาดอลิง อ่า

แต่ก็ฟังแล้วมันตะขิดใจไง

แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะฟังแล้ว smooth

ปลานี้ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็
ก็ค่อนข้างจะหวาดเสียวอยู่พอสมควรเนี่ยชื่อว่าปลาหุโทก ปลาหุโทก อะไรของคุณ ถ้า
พูดไทยชัด ถ้าพูดเป็นภาษาไทยเลยนะอันนี้ผมผมพูดตามเขาเลยนะ ภาษาไทยเป๊ะชื่อปลาหัวถอก ปลาหัวถอก

มันทำรายการสด มันก็เป็นชื่อเรียกของมัน

เขาบอกว่าปลาเนี่ยรูปร่างเรียวยาวคล้ายงู

มักพบตามป่าชายเลนหรือป่าจาก ปากแม่น้ำ

เขาเอามาแปรรูปได้นะครับที่นิยมคือปลาเขือแดงแดดเดียว
เอามาทำต้มยำทำแกงแล้วก็มาทอดได้
มีหลายร้านค้ายิ่งเป็นร้านค้าออนไลน์เขาขายกันเยอะ
เขาเรียกว่าปลาเขือแดงแดดเดียวเอาไปหาดูได้

เป็นยัง ไงเป็นยังไง สรุปว่า มันมี จริงๆปลาเขือแดงแดดเดียวเนี่ยอยากจะให้ดู
นี่มาดูที่ตรงมือถือตรงนี้ได้เลยนะ
ไอ้ตัวที่เห็นในจอนี่คือยังดิ้นอยู่แต่ว่าของคุณชนะเนี่ยนะ

เอามาทำแดดเดียวแล้วจะเป็นแบบนี้

เห็นแบบหน้าตาประหลาดอย่างนี้

อร่อยนะเพราะปลาเนื้ออ่อนลักษณะแบบนั้น

ปลาดอลิงกับปลาหัวทอง

ค่ะก็ทั่วไปปกติ